เปิดปากกับภาคภูมิ
สันทนะเป็นคนพูดเอง ว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐ ฝาก
ฝากนายสันทนะนายสันทนะพูด

ว่าร้อยเอกธรรมนัฐฝากผมดูแลพวกทุนจีนเหล่านี้

สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะตามกันต่อเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับ
ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามเปิดปากกับภาคภูมิมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าเราเกาะติดเรื่องนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต เคยมาเปิดประเด็นที่นี่มานั่งคุยกับผมที่นี่มาเขียนชาร์ตให้ดูว่ากลุ่มทุนจีนสีเทาที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
มีบ่อนศูนย์เหรียญผับศูนย์เหรียญ มีเรื่องของยาเสพติดธุรกิจสีเทาต่างๆนานา
มีห้าเสือเป็นมาเฟียชาวจีนต้องจัดการให้ถึงข้างบนไม่อย่างนั้นไปไล่จับข้างล่างเนี่ยยังไงก็ไม่หมด
ประเทศไทยเสียประโยชน์ หลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็เดินหน้าในการไปยื่นเรื่องยื่นข้อมูลหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
วันนี้ตำรวจก็ไล่จับกลุ่มกวาดล้างไปได้พอสมควรแล้ว
โจ๊กรองพบตรวันนี้ก็เพิ่งแถลงความคืบหน้าทางคดี
เดี๋ยวผมจะคุยกับท่านรองพบตรบิ๊กโจ๊กในรายการด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณชูวิทย์เคยมาให้ข้อมูลกับเราและในช่วงเวลานั้นเนี่ย
มันคู่ขนานกันมา จะมีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ออกมาคู่กับคุณชูวิทย์ตลอด
คือคุณสันทนประยูณรัฐ คุณสันทนะก็เคยมาคุยกับผมที่นี่
ในเรื่องนี้นี่แหละพร้อมกับคำถามที่สังคมตั้งคำถามมาว่า
เอ๊ะ ทำไมออกมาดูเหมือนกับว่าไปปกป้องไปช่วยเหลือกลุ่มมาเฟียชาวจีน
กลุ่มทุนจีนสีเทา อย่างเมื่อสักครู่คุณชูวิทย์ก็พูดถึงบอก
นี่คุณสันทนาเป็นคนพูดเองนะ ในรายการทีวีช่องหนึ่งเนี่ย
ก็คือที่นี่นี่แหละ ว่านี่ ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านักการเมืองดัง
เขาฝากให้ดูแลกลุ่มคนจีนกลุ่มชาวจีนตรงนี้นี่แหละ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอถามขอตามเรื่องนี้ต่อหน่อย
เปิดปากเปิดใจกันเลยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่
ท่านผู้ชมจะฝากอะไรเพิ่มเติมถึงคุณสันทนาจะให้ผมถามให้เนี่ย
เดี๋ยวท่านจะเอ๊ะทำไมเชิญคุณสันทนะอะไรมายังไง
คุณชูวิทย์ผมก็เชิญอยู่นะฮะวันนี้ทางตำรวจเดี๋ยวผมก็จะคุยด้วย
แต่คุยกับคุณสันทนาก่อนสวัสดีครับคุณสันทนาครับ ครับสวัสดีครับ
เคยมานั่งคุยกันตรงนี้ คุณชูวิทย์ก็เลย ถามถึงเลย ครับใช่ อ้างอิง
เอาเอาอย่างนี้ก่อนคุณสันทนะ เมื่อวานที่สภาเนี่ย ครับ
คุณชูวิทย์เขาไปยื่นเรื่องกับคณะกรรมธิการปปชของท่านเสรีพิสุทธิ์ ครับ
แล้วคุณสันทนะ เมื่อวานนี้ไปทำอะไรยังไง ก็ผมก็มีประชาชนที่เขามาพบผม
แล้วก็มอบอำนาจให้ผมพาไปร้องเรียนกับ
คณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรก็คณะเดียวกัน
คณะเดียวกันเลยเหรอ อ่าแล้วไปเวลาเดียวกันเลย ครับ ฮะ ก็มันก็เป็นการนัดหมาย
หมายถึงผมนัดหมายกับทางฝ่ายผู้ร้องเรียนนะ ฮะ อืมตอบเหมือนเดิมอีกนะ ตั้งใจหรือเปล่า
บังเอิญ ครับ บังเอิญ แล้วมันก็เลยเกิดภาพ ที่สภามีการตะโกนคุยกันขึ้นมา ครับ
ครับ ถ้าเขา เสร็จทุกภารกิจเขาเขาก็กลับได้นี่ไอ้เจตนาเขามากกว่าที่เขาอยากจะพบกับผม
แล้วไม่อยาก ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมจะไป อยากเจอกับเขา
ก็เห็นทีแรกบอกเขาไปไหนจะตามไปทุกที่อะไรยังไงก็ ก็ไม่ทราบทำไปทำมากลาย
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะตามผมจะเกาะผมเป็นแมงดานะแต่ทุกวันนี้แล้วทำไมอะทำไปทำมากลายเป็นผม มาเกาะเขา
ก็เขาไปตรงไหนผมก็มันมีเหตุจะต้องไปเหมือนกัน
แต่เมื่อวานไม่อยากเผชิญหน้าหรือยังไงเห็นคุณชูวิทย์ก็ตะโกนเรียกอยู่
ผมก็เดินไปแล้วนะผมอยากเผชิญอยู่แล้วเดินไปก็ทราบว่าเขาอยู่ตรงนั้นผมก็เดินไป
ถอดแมสแล้วก็อีกไม่กี่ก้าวก็ถึงนี่ อ่าแล้วยังไง
เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ มันก็ต้องให้เกียรติเขา แล้วสถานที่

ถึงเนี่ยก็ได้มีการแจ้งว่า อาจจะมีเหตุนะที่เจ้าหน้าที่
ผมก็บอกจะมีเหตุเรื่องไหนคงไม่ใช่ผม
เขาบอกว่ามีคนรอก็คือเขานายชูวิทย์

เพื่อให้คณะกรรมธิการปปชของส
ผู้แทนรัศดรที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานเนี่ย
ตรวจสอบคุณสันทนะ ว่าถูกไล่ออกจากราชการตำรวจ
ครับแล้วทำไมทุกวันนี้ครับร่ำรวยมีสตางค์อยู่บ้านหรู
พูดไปถึงภรรยากับลูกครับมีรถหรูขับ
บอกทำธุรกิจธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ ผสมภาษีเสียหรือเปล่า
สถานคาซิโนที่ผมทำธุรกิจที่ต่างประเทศถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วภาษีเนี่ยจ่ายจ่ายเต็มเต็ม ทางเขาจะตรวจสอบได้
ก็เป็นรายได้ของผมที่ต่างประเทศผมต้องมาดีแคร์อะไรในประเทศอะ
กรมสรรพากรเขามามาจะมาเก็บภาษีอะไรผมมันก็เป็นการเก็บซ้ำ
มันกฎหมายมันมีป้องกันอยู่แล้ว แล้วเงิน ที่ผมเป็นรายได้ของผม
ผมก็สามารถที่จะเปิดบัญชีอยู่ใน ประเทศซึ่งผมทำธุรกิจได้
เพราะฉะนั้น คุณสันทนะกำลังจะบอกเราว่า งานการอาช่งอาชีพ
หรือจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีรายได้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย
คือเปิดสถานคาซิโนในต่างประเทศ ผมไม่ได้ถึงขนาดเป็นเจ้าของสถานคาสิโน
แล้วเป็นอะไรผมทำธุรกิจ junket นะ แล้วคำนี้ผมก็เคยพูดกับหลายผ่านสื่อมา
แต่อาจจะไม่ได้ มองย้อนกลับไปไหมมันก็ตั้งยี่สิบกว่าปีที่ ชีวิตผมอะ
เข้าใจหน่อยว่าคุณสันทนาทำยังไง
คืออาชีพ junket เหมือนก็เหมือนเป็นโบรกเกอร์ใน สถานในตลาดหลักทรัพย์
เจ้าของสถานที่เนี่ยเขาไม่รู้จักหรอกลูกค้าคนนี้เป็นใครยังไง
กรณีถ้าหากว่าลูกค้าเขาชนะผมก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องเงินพนันที่ชนะ
ก็รับผิดชอบ ดำเนินการเอาเข้าบัญชีให้เขา
แต่ถ้าหากว่าเขาแพ้ผมก็จะต้องรับผิดชอบกับสถานคาซิโน
ก็คือจะต้องเรียกเก็บเงินจากลูกค้าและโอน คืนให้กับ สถานคาซิโน
ก็แล้วผมมีเปอร์เซ็นต์มีส่วนต่าง
และเม็ดเงินในสถานคาซิโนต้องเข้าใจนะคือไม่ได้มา
อันนี้ถ้าหากมีการเรียกรัฐเรียกเก็บภาษีจริง
มันเป็นตัวเลขซึ่งเอามาทำอะไรได้มากเลยในประเทศนี้
แต่ประเทศเรามันไม่ยอมรับกันเนี่ย ทำมากี่ปีแล้ว
โอ้โห ผมทำมาเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบ สามสิบกว่าปีได้
เริ่มต้นตั้งแต่เล็กจนมี พอร์ตใหญ่พอสมควรแล้ว
คนในอาชีพณวันนั้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คน วันนี้
ผมผมก็พูดผมก็ระลึกถึงหลายคนซึ่งร่วมอาชีพกันมา
แล้วล้วนแล้วแต่เสียชีวิตไปหมดแล้วนะ

ก็เหลือผมอยู่คนเดียวขณะที่ผมทำอาชีพนั้นนะนะผมหนุ่มที่สุด
ไอ้รายได้ตรงนี้คุณสันทนะบอกได้ไหม มันเยอะขนาดไหนมันเดือนละเท่าไหร่มันปีละเท่าไหร่ถึง
มันก็จะเป็น มันเป็น คุณชูวิทย์เขาถึงบอกว่า ไม่เห็นทำอะไรทำไมรวยจังเลย
ก็นั่นไงผมถึงบอกว่าเขาเขาก็พอจะรู้นะแต่เขาแกล้งไม่รู้
เพราะเรื่องนี้เขาเคยมาสอบถามผมเคยคุยกับผมเมื่อครั้งเขาเลิกจากธุรกิจอ่างนะ
แล้วเขาก็จำไม่ได้อีกก็ปล่อยเข้าไป เขาเคยมาถามว่าทำอาชีพอะไรทำ
เขารู้เขารู้ว่าผมทำทำอาชีพที่กาซิโนที่ต่างประเทศเขาทราบไง เยอะไหมได้เยอะไหม ต่อต่อเดือนต่อปี
มันพอจะใช้อะเกินกว่าจะใช้ถ้าพูดถึงถ้าในระดับครอบครัวนี่ ไม่ต้องพูดเลยมัน
ถ้าผมนับเป็นต่อปีหรือต่อเดือนจะง่ายกว่า

ต่อเดือนนี่หลักอะไรร้อยล้าน เขาเป็นช่วงช่วง

คือรายได้นะผมจะพูดให้ฟัง
และการที่ผมสามารถจะใช้ชีวิตอย่างนี้ได้เนี่ย
เนื่องจากว่าที่ต่างประเทศเนี่ย
คือหลังจากคือรายได้คาซิโนเนี่ยผมมี account

มันถูกต้องอะถูกไหมมันถูกต้อง

หรือลูกน้องคนที่ทำงานกับผม
ก็นำเงินสดติดตัวกลับมาก็ใช้เท่าที่
ขนาดแค่นำติดตัวมามาใช้เพื่อจะในประเทศเนี่ยนะ
มันก็ยังพอที่เกินกว่าที่จะใช้ ทั่วไปในประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าคณะกรรมธิการของท่านเสรีพิสุทธิ์จะมาตรวจสอบ

ก็คุณตรวจสอบผมได้ในประเทศนะเรื่องอะไร
ผมจะต้องไปดีแคร์คุณในบัญชีผมที่ต่างประเทศคุณมีสิทธิ์อะไร
แล้วถ้าตรวจสอบในประเทศจะเจออะไรจากคุณสันทนะบ้าง ก็คุณก็มี

ผมก็ใช้ชีวิตแบบกลางของผม
ผมก็ไม่ได้ใช้จริงไม่ได้ใช้มากมายที่ฟุ่มเฟือยนะ
แต่ผมมันเนื่องจากภาษีสังคมผมเยอะ
ผมไม่ได้จ่ายภาษีโดยตรงให้รัฐแต่ภาษีสังคมผมอะมากกว่าไอ้
ใครที่พูดถึงแล้วกันคุณยอมรับได้ไหมคุณไม่ได้
คุณบอกคุณผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรในประเทศนี้
แต่ภาษีสังคมผมเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ย นับล้านบาทแล้วกันหลายล้านบาท

งานนั่นงานนี่นู่นนี่

คือคือสังคมไหมล่ะก็ใช่ไงทุกการ

แล้วการที่จะช่วยเหลือคน
คนที่เคยรู้จักผมคนที่เคยทำงานร่วมกับผม
ผมอยู่ในเจนเนี่ยผมมันเป็นเจนที่สามที่สี่
คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจนี้กับผมตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ก็หลายคนเสียชีวิตไปแล้วแต่ผมยังรับภาระดูแล ครอบครัว
ลูกภรรยาให้เขาผมเป็นคนแบบนี้ไง

ก็ถึงบอกใครพูดอะไรก็ช่าง

ผมควักแล้วผมดูแลขาดเหลือ
ผมถือว่าคนเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
เท่าที่ฟังก็คือคุณสันทนะ

มีงานที่ทำแบบที่บอกเนี่ยเงินรายได้ต่าง
มันอยู่ในบัญชีที่ต่างประเทศ ส่วนในประเทศเนี่ย ใช่สิ
เวลาจะเข้ามาก็เอาเงินสดเข้ามา แล้วเอามาใช้จ่ายใน ประเทศครับครับ
ครับ จริงๆอะถ้าถ้าผมไปใช้ชีวิตแบบชักบันไดหนีนะ
ไม่ว่าในเมืองใหญ่ในเอเชียบางประเทศหรือกระทั่งในยุโรป
แต่ผมก็มันก็คิดถึงบ้านนะคืออยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตมันก็อย่างหนึ่ง
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องกลับมาประเทศไทยบ้านเรา
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมที่ ตอนนี้ก็ทำน้อยลงนะ
มันคงไม่ต้องทำเหมือนสมัยที่ผมเริ่มต้นใหม่แล้ว
เงินที่ว่าโอ้โหเกินจะใช้เกินจะกินเกินจะใช้เนี่ย
บอกได้จะมาอย่างเงี้ยต่อเดือนต่อปีเนี่ยเป็น
คือพูดอธิบายมากเนี่ยมันก็จะมองสังคมมันเหลื่อมล้ำอะ
คือทำไมผมใช้ชีวิตอย่างนี้ก็เหมือนพวกคุณกังขา อะไรกับผม
แล้วคุณคุณก็ถอยกลับไปที่ เป็นมาเฟียหรือเปล่าเป็นอิทธิพลไปรีดไถเขาหรือเปล่า ใช่ไงถึงบอกว่า
แล้วเงินพวกนี้ผมจะต้องไปบอกอะไรพวกคุณมากไหม
แต่เวลาผมควักเนี่ยคนถ้าเคยใกล้ชิดผมว่า เขาจะเห็นเอง
แล้วผมเป็นคนให้โดยไม่ได้คิดอะไร
คือผมพอเงินออกจากกระเป๋าปั๊บ ผมช่วยใครช่วยคน
ไม่เคยหวังตอบแทนไง นั่นก็เลยเป็นหลายๆเหตุการณ์
ที่บางใครเนี่ยผมผมเคยบอกเคยเล่าให้เขาฟังว่า
ผมช่วยคนจนผมจำไม่ได้แต่คนที่ผมช่วยเขาจำได้
อย่างบางทีเนี่ยผมพูดเนี่ยว่าพูดให้บางคนฟังเนี่ย
ห้างใหญ่เลยกลางเมืองเนี่ยอยู่มีคนมา โทษนะเจอผมกลางห้างเนี่ย
กราบผมนะผมยังผมก็ยังตกใจผมยังตกใจบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน

ผมเขามากับครอบครัว ผมก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอะไรกัน
ผมก็ต้องถามเพราะว่าคนก็พอรู้จักผม
เดี๋ยวเขานึกว่าผมมามามีคอนเทนต์อะไรมาดราม่าอะไรเปล่า
เดี๋ยวคุยกันก่อนมีอะไรจะให้ผมช่วยอะไรไหม

เขาก็บอกไม่ใช่ท่านเคยช่วยผมไว้ ภรรยาลูกดูไว้
ถ้าไม่มีท่านคนนี้วันนั้นเราจะไม่มีวันนี้

ช่วยทั้งเงินช่วยทั้ง พาวเวอร์ที่ผมพอมีพูดคุยให้เขา
ผมก็ต้องถามขนาดพูดเขาพูดกับผมอย่างนี้

ผมจะไปทบทวนกับเขาทบทวน

ไม่ได้ทำธุรกิจสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นมาเฟียเป็นอิทธิพลไปรีดไถอะไรเขา

ผมพูดกันนะวันนี้ก็มีสักคนไหมเนี่ย
คำว่าไถเนี่ยผมก็ท้าให้ท้าทุกวันไง
ว่าใครคนไหนที่ถูกผมไถก็ช่วยมาแจ้งความ

เพราะเขาไม่ได้รู้ตัวตนจริงผม

มันไม่เกิดประโยชน์เอาวันนี้ดีกว่าเรา

เมื่อวานไปหาตู้ห่าวที่สอนอทำไม
ทำไมถึงต้องออกมาเรื่องของทุนจีนสีเทา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอถามหน่อยเรื่องตู้ห่าวเนี่ย
ไปรู้จักยังไงแล้วร้อยเอกธรรมนัฐอีกนะ

เรียนท่านผู้ชมตรงนี้ด้วยว่าเราไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ใครมาชี้แจงเรื่องอะไร
แต่ว่าเราต้องการถามความจริงต้องการเปิดปากแล้วก็เปิดความจริงกัน
คุณสันทนะเข้ามาอยู่ในเรื่องของข่าวของกลุ่มทุนจีนสีเทาธุรกิจของมาเฟียจีน
อยู่ในเมืองไทยแล้วกำลังถูกกวาดล้างกันอยู่เนี่ย
คู่ขนานกับคุณชูวิทย์มาตลอดเราก็คุยกันมาตลอดและวันนี้ผมเลยต้องเชิญมาถามกันต่อ
คุณสันทนะ เมื่อวานหนึ่งในห้ามามาเฟียจีนสีเทา ตู้ห่าว ครับ
แล้วก็ถูกออกหมายจับเกี่ยวกับคดียาเสพติด
เพราะในผับวันนั้นที่ตำรวจไปจับเนี่ยมันเจอยาเสพติดด้วย
คุณชุวิตก็เคยออกมาเปิดเผยอยู่

คุณสันทนะ ไปที่สอนอยานาวา

ห่าวผมก็เรียกเขาห่าว ห่าวครับ ห่าวห่าว
ไปเพราะเหตุผลอะไรยังไงถึงไปไปตะโกนเรียก
เมื่อเขาออกมาเนี่ยผมตั้งแต่เขามีเหตุพาดพิงตัวเขานะ
ผมไม่ได้ติดต่อกับเขา
นี้ว่าเมื่อเขาออกมาเนี่ยผมก็พูดพูดตรงนะ

ขณะที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยก็กล่าวหาว่าเขาอยู่ฝั่งเดียว
ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องไม่สบายใจเหมือนกัน
แต่เขาไม่มีช่องทางจะมาตอบโต้
แป๊บเดียว เดี๋ยวมาถามต่อ
ผมขอตามความคืบหน้าทางคดีแป๊บหนึ่งก่อน
ท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าทางคดีเกี่ยวกับกลุ่มทุนจีนสีเทานะครับ
สอบถามจากท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับสวัสดีครับท่านรองพบตรครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับครับท่านครับขออนุญาตทราบความคืบหน้าหน่อยฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทาตอนนี้ที่ว่ามีอยู่ห้ามาเฟียทุนจีนสีเทา
เราจับได้กี่คนแบบไหนอะไรยังไงบ้างครับท่าน ครับขณะนี้ในส่วนห้ากลุ่มอะนะครับ
ในส่วนห้ากลุ่มเนี่ยก็จับไปสามกลุ่มแล้วนะครับนะก็มีกลุ่มเดวิดนะ
กลุ่ม ตู้ห่างนะครับแล้วก็ กลุ่ม ยู่ฉางเฟยนะครับ
นะซึ่งเป็นกลุ่มที่ ทำเป็นเจ้าของคลับวันในพื้นที่พัทยานะครับ ครับ
ตอนนี้ก็เหลืออีกอีกสองกลุ่มนะฮะก็เหลืออีกสองกลุ่มเท่านั้นเองนะฮะก็กลุ่มหนึ่งก็คือก็ยังอยู่ในกรุงเทพอยู่นะครับ
ส่วน อีกกลุ่มอีกคนนึงเนี่ยตอนนี้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ
เพื่อที่จะประกาศสืบจับไปทั้งโลกนะครับนะและภาษาทางรัฐบาลจริงนะฮะ
เพราะว่าบุคคลเหล่านี้ก็จาก รัฐบาลจีนด้วย ครับ
ที่ออกไปนี่คือใช่หมิงใช่ไหมฮะท่านครับหมิงครับหมิงครับอ่า
ทีนี้ในครับในส่วนของตู้ห่าวเมื่อวานที่ที่เราได้ตัวมาแล้วเนี่ยฮะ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
เป็นความผิดตามพรบยาเสพติดเรื่องการ ร่วมกันนะฮะจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับ
นะก็เอ่อก็รวมทั้งหมดนะฮะทั้งยาเคทั้งเฮโรอีนนะ
คือคือในส่วนเหล่านี้ส่วนผสมของยาเหล่านี้จะผสมกันแล้วก็กลายเป็น Happy Water ครับ
ที่เจอในจินลินใช่ไหมฮะ ที่เจอในจินลินแล้วก็เอ่อที่มีการใช้ในเอ่อ
ท็อปวันนะซึ่งมีผู้หญิงที่เสียชีวิตนะครับนะก็เพราะยาเหล่านี้มันผสมกันเยอะนะฮะ
นะครับนะพอพอเสพไปมากเนี่ยร่างกายรับไม่ไหวนะ
ก็ถึงจะเสียชีวิตนะครับครับท่านท่านท่านรองครับท่านลองลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
เผื่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจด้วยว่าอย่างพฤติกรรมของกลุ่มคนเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ย
มันมันต่อจิ๊กซอแบบไหนอะไรยังไงแล้วเขาเข้ามาทำอะไรยังไงบ้างฮะท่าน
ครับครับในในส่วนของคนจีนทั้งหมดนะครับนะ
เราต้องเรียนก่อนว่าคนจีนเนี่ย มีมีส่วนดีมากกว่าส่วนไม่ดี
อันนี้แน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนเหล่านี้
ก็เป็นกลุ่มอาชญากรจีนนะครับที่รัฐบาลจีนกวาดล้างนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อถูกกวาดล้างก็
เดินทางออกนอกประเทศจีนก็หอบเงินผิดกฎหมายออกมานะครับ
หลอกลวงลงทุนนะแล้วขณะนี้เนี่ยรัฐบาลจีนกดดันกัมพูชา
ก็เลยต้องกวาดล้างอย่างหนักนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยอยู่กัมพูชาไม่ได้
ก็เลยหลบหนีออกมา จากกัมพูชามาอยู่ประเทศไทยนะครับ
นะแล้วก็อาศัยประเทศไทยเป็นฐานแล้วก็ก่ออาชญากรรมนะครับ
ก็ เดิมพวกนี้นะฮะเป็นผู้ทำทัวร์สู่เหรียญเดิมส่วนหนึ่ง
ต่อมาก็มีการทัวร์เซียนเนี่ยมันปิดไปแล้วเพราะว่า
เพราะมีโควิดนะครับมันก็หมดทัวร์ต่างมันก็ไม่สามารถกลับมา
คืนชีพได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็น
เป็นเป็นผับเป็นคลับแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นคลับคนจีน
ดำเนินการโดยคนจีนทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเหล้าจีนมีทุกอย่าง
คนไทยเข้าไม่ได้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าการเปิดผับเหล่านี้
เนี่ยก็เป็นการเปิดผับเพื่อบังหน้าแต่ความจริงแล้วเนี่ยค้ายาเสพติด
มีมีบ่อนด้วยไหมฮะ ในในค้ายาเสพติดในผับแล้วมี อะไรนะฮะ
มีบ่อนอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับมีมีบ่อนด้วยมีบ่อนด้วย
ก็ครบวงจรเลยนะครับ อ่าทั้งยาเสพมีทั้งบ่อน ครบวงจรเลย
ทั้งคลับและทั้งค้ายานะครับนะโดยโดยเปิดบ่อนเพื่อบังหน้า
นะแล้วก็ยาเข้าไปขาย เปิดเปิดผับบังหน้าใช่ไหมฮะ
เปิดเปิดผับด้วยเปิดบ่อนด้วยนะครับอ่านะครับ ครับ
เพราะฉะนั้น วิธีการของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็จะได้ผลประโยชน์มหาศาล
จากการจำหน่ายยาเสพติดด้วยนะฮะนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
พวกนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะว่ามีทั้งรถหรูมีทั้งเอ่อ
คอนโดมิเนียมนะฮะที่มี ซื้อซื้อยกฟอร์เลยนะฮะ
ซื้อทีเนี่ยเจ็ดชั้นเลยเจ็ดฟอร์ แต่วันนั้นวันทรัพย์สิน
ตรวจยึดได้เนี่ยประมาณพันกว่าล้านต้นๆนะครับ ครับแล้วก็ยังเอ่อ โอ้โห
รียนที่เขาจะที่เขา เพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีก เอาพูด ไปแล้ว ครับ ท่าน ท่านรองครับ
อย่างห้าห้ากลุ่มเนี้ยฮะ ถ้าเราจัดการห้ากลุ่มนี้แล้วเนี่ย
มันจะหมดไปหรือยังฮะหรือมันยังมีอีก เอ่อยังมีอีกครับ
เพราะว่าอย่างเงี้ฮะกลับเรียนคุณภาคภูมินะครับว่าเอ่อ
ในเรื่องของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นมาเฟีย
คือเป็นเป็นคนจีนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะครับเพราะ
เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ประเทศไหนอ่อนแอนะครับมีการ
คอรัปชั่นพวกนี้ก็จะเข้ามา ในในประเทศนั้นง่าย
นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศ ไหนก็ตามมีความจริงจัง
มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างเข้มงวดนะครับพวกนี้ก็จะไป
ประเทศอื่นต่อ ครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราบังคับ
หมายปราบปรามอย่างจริงจังแบบนี้นะครับกล่าวเรียนภาคภูมิว่า
พวกนี้ไม่อยู่หรอกครับ เดี๋ยวไปหมด อ่า ทีนี้ทีนี้การที่เขาเข้ามาเนี่ยครับ
ท่านครับจนจนเนี่ยมาทำธุรกิจสีเทาอะไรต่างนานา
แล้วเรามากวาดล้างกันในวันนี้เนี่ย มันต้องมีคนไทยที่ที่ช่วยเหลือ
หรือเปล่าฮะเขาจะสามารถทำเองโดยโดยกลุ่มเครือข่ายคนจีนของเขากันได้เองเหรอฮะ
ในเมืองไทย ใช่ฮะใช่ เราเราต้องขยายผลด้วยไหม ใช่ครับ
คือคือเรื่องเรื่องเรื่องกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยผมต้องเรียกว่า
วันนี้เรามีการจับกลุ่มไปทั้งหมดเก้าสิบกว่าคนรวมถึงลูกน้องนะฮะ
คำว่าลูกน้องหมายถึงกลุ่มคนจีนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
ก็ใช้วิธีการเดิมก็คือเอา คนจีน ประชาชนคนไทย
ก็ใช้คนเหล่านี้เป็นนอมินี นะเพราะเพราะตนเองก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับ
นี่คนที่เป็นนอมินีคนคนจีนที่เป็นคนจีนแถวจังหวัดตากบ้างแถว
มีงานทำเลยนะครับ อยู่อยู่ดีกันดีมา ห้าสิบล้านร้อยล้าน
นะครับเหมือนการรถยนต์หรู ไทยเป็นนอมินีหมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้
แต่ว่าส่วนที่จะขยายผลออกไปจากนี้นะครับก็เรื่องการยึดทรัพย์นะครับ
อย่างตู้ห่าวที่เขามีมีเมียเป็นคนไทยแล้วเป็นตำรวจด้วยยศพันตำรวจเอก

คุณสันทนะนี่ท่านผู้ชมก็ถามมา
บอกถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มมาเฟียทุนจีนสีเทา

ผมจะขยายความให้นิดนึงที่เมื่อกี้รองโจ๊กพูดเนี่ย
ต้องทำความเข้าใจก่อนจะได้ไม่คาดเคลื่อน

กลุ่มทุนจีนเก่ากับกลุ่มทุนจีนใหม่
มีเก่ากับใหม่ด้วยเหรอ

อย่าไปเหมารวมอย่าไปตีความ
ความผิดแล้วหลบลีหนีมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา

คนจีนเหล่านี้ไม่ใช่ผมเพิ่งรู้จัก

คำว่าฝากเนี่ยเขาไม่ได้มาฝากตอนช่วงที่มีเหตุการณ์

ที่ผมที่เขามาฝากเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ไม่เป็นไรมณัฐเขาก็เหมือนผม
ก็คือทำมาหากินเป็นคนทั่วไปแต่พอเขาเข้ามาในทางการเมือง

ก็ถ้านับการเมืองเที่ยวนี้ก็เป็นสอสอปีหกสอง
นั่นน่ะคือคือก่อนหน้านั้นก็เขาก็ได้คบค้ารู้จัก

แล้วพอเขามาทำงานการเมือง มันบทบาทเวทีมันก็ต้องเปลี่ยนไป
การจะเขาจะมาพบกับกลุ่มทุนจีนพวกนี้
มันก็เป็นเรื่อง มันจะถูกมองเป็นประเด็นทางการเมืองไหม
เขาก็คงต้องระมัดระวังตัวแต่สำหรับผมไม่ใช่
และถ้าพูดถึงห้ากลุ่มทุนจีนนะ
อันนี้คืออะไรอันนี้ต้องเก่าใหม่หรืออะไรยังไง
จะบอกให้ฟังห้ากลุ่มทุนจีนเนี่ยมันคือข้อมูลซึ่งมีอดีต
ศรีกากีเนี่ยแก๊งสะพานหัวช้างเนี่ย
ยัดข้อมูลให้กับไอ้ใครบางคนซึ่งเห็นไปตาแดงอะ
เห็นพวกนี้เขามีเงินทุนเข้ามาไหลเข้ามา
แล้วก็ไม่พอใจเขา ไม่ยอมร่วมทุนกับเขาไหม
หรือเรียกเขามาให้ร่วมทุนเขาไม่มา
หรือเรียกเขาให้มาเทคกิจการเขาไม่ซื้อ
และห้ากลุ่มเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
ไม่รู้จักกันแข่งขันกันด้วย
เมื่อคุณมาเชื่อมโยงพวกเขาที่ผมบอกว่าคุณเอาเขามาเชื่อมโยง
แล้วคุณก็พุ่งขึ้นไปหาคนที่ชื่อเจ้าเวย
วันนี้ คนที่เอาเรื่องนี้มาพูดอย่าเพิ่งหยุด
ยังไม่อย่าเพิ่งชักบันไดหนี

ต้องทำต่อสิคุณคุณทำคุณต้องทำให้สุดจริง
วันนี้คุณเห็นท่าแล้วคุณอาจจะไปไม่รอด
เพราะคุณก็มีเจ้าหน้าที่รู้กันไง
คุณหวังผลเพียงแค่ว่าให้เขาถูกดำเนินคดี
แต่ผมว่าผมพูดวันนี้คดีที่ถูกกล่าวหาสำหรับบางคนนะ
ผมว่าเขาชนะคดี

วันนี้โพสต์เฟซบุ๊คบอกจบภารกิจแต่ยังไม่หมดหน้าที่หรือเปล่า
เดี๋ยวมันค้างท่อนะ เดี๋ยวมันค้างท่อ อ่าอย่าเพิ่งหยุดสิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนมาตรงนี้ก่อน
ที่บอกว่ากลุ่มทุนจีนเนี่ยเขามีกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่อะไรยังไงเนี่ย
แล้วที่คุณที่คุณธรรมนัฐเขาฝากคุณสันทนะช่วยดูแลให้หน่อย

เขาอยู่กลุ่ม เก่าหรือกลุ่ม ใหม่เขาห้าเสือมาเฟีย อ้าว อ่า หมิงอย่างเงี้ยนะ

ก็โอเคก็คือนี่เขาเป็นกลุ่มทุน
อันอย่างหมิงอาจจะกลางเก่ากลางใหม่
มิงที่ว่าตำรวจบอกว่าหนีไปต่างประเทศแล้วนะ

ในกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่

แล้วเขาอยู่อยู่แล้วมันปัญหาแบบเดวิดอย่างนี้
นี่คุณธรรมนัฐฝากฝากให้ดูแลหมดเลยเหรอ

คำว่าฝากเนี่ยผมถึงตีความให้ฟัง

ตั้งแต่ตอนเล่นการเมือง

ก็เพราะผมมันบทบาทมันต้องเปลี่ยนไปแล้ว

เขาก็รู้ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไงแบบไหน
ก็คือถ้าหากพวกนี้เขาต่างบ้านต่างเมือง
เขาก็ใช้คำพูดนี้กับผม
เขามาทำมาหากินก็ช่วยให้เขามีโอกาส
ใครที่ไม่ให้ความเป็นธรรมรังแก่เขา

เขาไม่ใช่เพิ่งมารู้จักผมมานัดนะ เขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กเด็ก
นิสัยผมยังไงมณัฐเขาก็รู้ให้มีเรื่องขนาดไหนยังไง
ไม่ต้องมาโทรกันวันเว้นวันหรอกมันต่างคนต่างก็ทราบว่า
มันก็หน้าที่ใคร แล้วผมทำเพื่ออะไร
เขาเขาจะไม่ว่าโอ้โหอยู่ดีดีพาเราซวยซะแล้ว
ออกมาบอกว่าเราเคยฝากดูแล ผมก็บอกนะผมก็บอกว่า
เอาถ้าผมออกมาอย่างเงี้ยผมออกมา โดดไปโดดมา
เต้นไปเต้นมาถ้าผมมีความผิดเนี่ยผมก็เป็นตำรวจมาก่อนอะ
ผมจะมาขนาดนี้ไหม แล้วทำไมออกตัวต้องมาออกตัวอะไรเยอะแยะ
อย่างไปหาตู้ฮาวฮาวไปคือเพื่ออะไรไป ความเป็นเพื่อน
คุณเคยมีเพื่อนไหมเคยมีพวกไหมแล้วมิตรแท้เนี่ยมัน
มันควรจะคบกันตอนไหนล่ะถ้าไม่คบกันตอนที่มันมีเหตุการณ์
มีใครสิทธิ์มีสถานการณ์หรือจะคบกันเฉพาะเวลามีความสุขเฮฮา
คบแบบนั้นไอ้พระเพื่อนแบบนั้นมีคบได้ทั่วไป ทุกวัน
แต่ไอ้เพื่อนแบบนี้แล้วเขาก็เป็นคนผมผมเรียนนะ
เพราะเขาเป็นคนที่ ไม่งั้นเขาจะมีใครไว้วางใจเขา
มาร่วมทุนทำธุรกิจเขาขนาดนี้ถ้าเขาเป็นคนไม่โอเค
เพื่อนเพื่อนของคุณสันทนะที่คุณสันทนะบอกนี่เป็นเพื่อนเนี่ย
มันทิ้งเพื่อนไม่ได้เนี่ย นี่คือกลุ่มที่ตำรวจเขากำลังไล่จัดการ
ว่าเป็นกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทย
ข้อหาของคุณเนี่ยผมฟังแล้ว ตู้ห่าวนี่ยาเสพติดทั้งนั้นเลย
ข้อหาอะไรล่ะคำว่าสมคบเนี่ยคืออะไร หรือ หรือ ว่าร่วม กัน จำหน่าย ร่วมค้านี่ร่วมจำหน่ายร่วม มีเนี่ย
ถ้าคุณแจ้งข้อหาเขาว่าเขาจำหน่ายยาเสพติดอันนี้ชัดเจน
ถือว่าเป็นตัวการแต่คำว่าสมคบนี่คือความหมายมัน
ไม่ใช่นะคือไม่ใช่เลยผมถึงบอกว่าเขาไม่ใช่
แต่คุณสามารถจะแจ้งข้อหาได้เพราะเขาอาจจะมีเกี่ยวข้อง
เพราะสถานที่นี้เขาเคยใช้เป็นพื้นที่ที่เขาทำธุรกิจมาก่อน
มีชื่อเขาก็เลยเขาก็เลยแจ้งข้อหาเข้าไป
ก็แจ้งได้ในทางกฎหมายถ้าไม่ได้สารคงไม่ออกอนุมัติหมายจับ
แต่เมื่อถึงในการต่อสู้ชั้นศาลเนี่ยผมผมถึงว่า นี่ไง
คือกระบวนการยุติธรรมบ้านเราก็มันมีข้อบกพร่องตรงนี้
แต่ว่าเอาในเมื่อเรา อยู่ณวันนี้มันเป็นแบบนี้
ถ้ากลุ่มใหม่อีกพวกอีกพวกหนึ่งนะ
กลุ่มทุนใหม่ที่ผมพูดเนี่ยคุณตีความหรือยัง
ผมบอกว่าในช่วงหลังเนี่ยผมก็เห็นผิดสังเกต
เพราะจริงเนี่ยประมาณสักสามสี่เดือนหลังเนี่ย
ก็จะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามาซึ่งไม่ใช่เป็นกลุ่มทุน
ตั้งใจมาลงทุนตั้งใจจะมา ใช้พื้นที่ประเทศไทย
ทำที่สิ่งที่เขาถือว่าต่างประเทศเขาทำไม่ได้ อ่าพวกนั้นน่ะมี
ยอมรับว่ามีแต่แต่ไม่ใช่กลุ่มเพื่อนเพื่อนของคุณสันทนะที่
เขาถึงบอกให้แยกไงเวลาจะพูดเนี่ยต้องแยก
เหมือนที่พูดถึงใครขาวใครเทาใครดำ
คุณก็อย่าไปเหมารวมแล้วขณะนี้มันมีผล เพราะว่าคนที่เขาขาวกลุ่มทุนจีนเนี่ย
เขาเริ่มนะ เขารู้สึกไม่ไม่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในประเทศไทย
เขาก็เริ่มที่จะถอนทุนคืนออกจากประเทศไทยเดี๋ยวมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจระบบ เศรษฐกิจ จริงๆ นี่คือ นี่คือ
นี่คือสิ่งที่ผมเจอเจอไง ออกมานี่คือเป็นห่วงประเทศไทยเหรอ?
มันน่าห่วงไหมแล้วกลุ่มทุนจีนคุณพูดผมก็บอกว่าถ้าคุณมองพวกจีน
คนจีนเขาเป็นแบบนี้คุณก็บอกปิดประเทศไปเลย คนจีนไม่ต้องการประเทศนี้
คุณสันทนาผมถามผมถามจริงนะผมถามตรงนะขอถามตรงนะ
ครับอ่าในความเป็นห่วงประเทศไทยในความรักเพื่อนของคุณสันทนะเนี่ยอืม
แต่ ทำไมเวลาใครเห็นบทบาทของคุณสันทนะที่ออกมา ไม่มีใครเชื่อคุณสันทนะเลย
ไม่มีใคร ไม่มีใครเข้าข้างไม่มีใครเชียร์เลยมีแต่คนบอกอะไรคุณสันทนะอะไร
ผมไม่ได้ทำเพื่อให้คุณต้องเชื่อนี่คุณไม่เชื่อไอ้คนนั้นเถอะ
คุณไม่เชื่อมันเถอะเดี๋ยววันไหนก็เห็นเอง คนนั้นคือใคร
แล้วมันออกปากมันเป็นพระเอกเนี่ยทุกวันนี้เขาเป็นพระเอกไปแล้ว
ระวังพระเอกจะตายตอนจบ รู้สึกยังไงเนี่ยโอ้โหไปไหน
คนก็บอกอะไรคุณสันทนะอะไรเนี่ยของคุณคุณบังเอิญนะ
คุณไปรับเงินเขาหรือเปล่าคุณเป็นนักเลงไอ้เรื่องผมอะ
รับเงินผมก็ท้าอีกอะผมก็บอกว่าถ้าคุณรู้นะว่ากลุ่มทุนจีนพวกนี้
เอาตังค์มาให้ผมเมื่อไหร่ที่ไหนเท่าไหร่ผมคืนให้คุณสิบเท่า
แล้วผมเป็นคนแบบนี้ผมคบเพื่อนฝูงไม่ได้มองด้วยเรื่องผลประโยชน์นะ
ไม่เคยไปมองเงินเขาไม่ได้ผมก็ทำหากินของผมผมก็มีของผม
กลัวไหมถ้าเกิดเขาขยายผลนี่เขาบอกเขาจะตรวจสอบเส้นทางการเงินหมดเลยนะ
ก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาถึงวันนี้แต่อย่าแกล้งกันนะ
เพราะผมโดนมาแล้วไอ้แกล้งป้ายผมอย่างเงี้ยแล้วเป็นไง
แล้ววันนี้มีใครออกมารับผิดชอบบ้างไหมเนี่ยแห่มาที่ห้าหกร้อยคนเป็นพันคน
มามาจับผมคนเดียวแล้ววันนี้หายหน้าไปหมดอะ
ก็มาสิจะวันนี้จะมาอีกก็มาแต่ไอ้แกล้งกันเราก็ต้องยอมรับระบบกฎหมายประเทศนี้
มันกล่าวหา ไม่กลัว ก็ไปถ้ามันผิดต้องกลัว
เออถ้าแกล้งกันแกล้งผมก็ยังไม่กลัวผมก็สู้
ไอ้ไม่ผิดนี่ไม่ต้องพูด ที่คุณชูวิทย์ พูดเรื่อง
คุณสันทนาเอ่ยชื่อถึงถึงร้อยเอกธรรมนัฐอันนี้คุณสันทนาบอกอ่าเคลียร์
ให้ฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณชูวิทย์บอกนี่มันมีมากกว่านั้นอีกนะ
คุณธรรมนัฐเนี่ย พาตู้ห่าวไปหานักการเมืองคนนึง
เอออันนี้ อันนี้ อันนี้คนละประเด็นกับผม ที่ชื่นชอบนาฬิกา นาฬิกา หรู
รู้จักไหมอันนี้รู้เรื่องไหมรู้เรื่องกับเขาไหม
เรื่องนี้ผมไม่ทราบนะอันนี้คุณคุณเปิดประเด็นเรื่องนี้มา
คุณก็ไปจัดการเคลียร์ให้ชัดแล้วกัน คุณธรรมนัฐเคยเล่าให้ฟังไหม
โอ้เขาคงไม่บอกผมมั่งเรื่องพวกนี้เพราะเป็น connection ส่วนตัวของเขากัน
ไม่ได้คุยกันขนาดนั้นเหรอ ผมจะให้ผมถามไหมล่ะเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวผมจะยกหูโทรศัพท์ถามให้ อย่า อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวเขาเอออะตอนนี้ยกเลยได้ไหมคุณคุณธรรมนัสอยู่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอออะ เขาเขายังอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ ก็ให้ให้นายคนนี้ที่พูดยืนยันดิ
ให้เขายืนยันบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาหักกัน
มาหักล้างกัน อะผมเหลือเวลาอีกแค่สามสิบวิสุดท้าย ครับ
ฝากอะไรบอกถึงคนที่ดูอยู่แล้วเขารู้สึกว่ายังไงเขาก็ไม่เชื่อ
คุณสันทนะเลยเนี่ยเรื่องราวที่ต่างที่ เทมาเถอะเทมาเยอะเยอะ
เข้าใจยังไงก็แบบที่พวกคุณเข้าใจแล้ววันไหนวันนั้นเนี่ย
มันไม่ใช่อะก็ช่วย นะ ยกกลับไปคืนด้วยไอ้คนที่มาพูดกับผม
คนละประเด็นคนละเรื่องเนี่ย นี่คุณชูวิทย์เขาจะฟ้องร้อยล้านเลยนะ
ไม่ใช่จะฟ้องเอาไปฟ้องแล้ว เอาฟ้องแล้วนี่แล้วจะได้ไหมเนี่ย
จะได้ไหมเนี่ย แล้วจะฟ้องอะไรเขากลับไหมเนี่ย เอาฟ้องสิ
อย่างนี้มันเป็นคดีผมก็บอกแล้วผมกับประเทศนี้ผมอยู่ด้วยกระบวนการของศาลยุติธรรม
อย่างอื่นผมไม่ไว้ใจ ผมเชื่อมั่นในระบบศาล ประเทศนี้ ต้องให้ถึงตรงนั้น
วันนั้นน่ะและอย่าเพิ่งรีบลืมกัน เหมือนกับที่เกิดกับผมหลายๆคดีที่ผ่านมา
ไม่รู้สึกอะไรเลยที่คนมองเราเป็นนักเลงมาเฟียเป็นอะไรต่างต่างนานา ไม่ไม่รู้สึกแบบสะทกสะท้านหรือรู้สึกแบบโอ้โห
กลุ้มใจเหลือเกินไปไหนคนมอง มันผมผิดอะไรเราก็พวกคุณไปคิดของคุณกันเอง
แต่ถ้าผมไม่ผิดอะพวกคุณก็คิดกันไปเองก็เรื่องของพวกคุณก็เรื่องของพวกคุณไงก็ your set my
มันก็มันเรื่องมันก็แล้วแต่นี่คุณคิดได้นี่ไม่เป็นไรแต่ผมเป็นคนกระทำ
ถ้ามันใช่ก็ผมก็พร้อมผมก็พร้อมพร้อมรับทุกอย่างนะ
จะเกิดขึ้นกับผม แต่ถ้าไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละคือคำตอบ
พวกคุณจะรับผิดชอบอะไรผม อะวันนี้ขอบคุณนะฮะ
โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาจริงพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง